น้องผู้หญิงอายุสองขวบเท่านั้นนอนอยู่ในห้องคนเดียว
พ่อแม่อยู่ข้างนอกนะคะปรากฏว่าจู่
น้องร้องกรี๊ดเสียงดังเลยเกิดอะไรขึ้น
รู้ไหมคะมาดูกล้องวงจรปิดทีหลัง
แม่เพิ่งจะรู้ว่าไอ้ที่น้องร้องกรี๊ด
โจรมันย่องเข้าไปในห้องน้องแล้วเข้าไปประชิดตัวน้องแล้ว

นั่นสิคะแล้วสุดท้ายพอน้องร้องมันหนีค่ะ

เลย เนอะ นี่ขนาดว่าเราเนี่ยดูผ่านจออะโอ้แล้วคือประเด็นแรกที่พี่เบิร์ตถามว่ามันเข้ามาได้ไงอันนี้

ที่ถ่ายในความมืดได้แต่ผมว่าในห้องจริงมันคงมืดไง
แล้วคนร้ายมันก็คลำดูว่าอะไรอยู่ตรงไหน
เออแต่จะไปคลำบนเตียงเหรอจะไปหาทรัพย์สินบนเตียงเนี่ยนะโอ้โห
ถ้าหาเนี่ยไปหาบนโต๊ะในตู้ไหม
แต่นี่คือไปคลำบนเตียงน่าสนใจนะคะว่า
คุณประสงค์ต่ออะไรแต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใด ตอนที่เกิดเหตุน้องผู้หญิงคนนี้สองขวบร้องเนี่ยนะคะตอนที่แม่วิ่งเข้ามาดูเนี่ยจังหวะนี้
ทันโทษนะคะพี่เบิร์ตก๊อฟแม่ยังไม่รู้เลยค่ะว่ามีโจรเข้ามาในห้องลูกสาว

เออเปิดไฟปุ๊บดูกล้องวงจรปิดเพิ่งมารู้ทีหลัง
นี่ค่ะคุณผู้ชมอันตรายมากเลยนะคะ
คุณกาญจนาเพิ่มเพียรคุณผู้หญิงเมื่อสักครู่ที่เข้ามาแล้วค่ะ
นี่บอกว่าตอนที่เกิดเหตุ
คือนั่งติวหนังสืออยู่กับสามีหน้าบ้าน
ปล่อยให้ลูกสาวนอนคนเดียวในห้อง

ว่าช่วงกลางวันจะไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกนะคะ
พอลูกหลับปุ๊บตัวเองก็จะไปทำนู่นทำนี่
ปรากฏว่าจู่ลูกสาวร้องไห้แบบไม่มีสาเหตุ
เสียงดังมากก็เลยวิ่งไปดู
อย่างที่บอกไปมารู้อีกที
ก็คือดูกล้องวงจรปิดเพิ่งจะรู้ว่าโจรมันเข้ามา
แล้วก็คิดว่าโจรที่เข้ามาหรือว่าคนร้ายเนี่ย

เพราะมันหนีไปทางหลังบ้านที่มีทุ่งนาที่เป็นคูน้ำกั้นอยู่

กับตำรวจสพเมืองนครนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วนอกจากกล้องวงจรปิดที่เราเห็นพร้อมกันนี้แล้วนะคะ

รองเท้าของคนร้ายตกอยู่ใกล้บ้านด้วย
ก็เลยตอนนี้อยากให้คนที่พอจะรู้จัก
เห็นภาพนี้แล้วเห็นรองเท้าแบบนี้ก็ได้

ตอนนี้กลัวมากกังวลมากนอนไม่หลับแล้วนะคะ
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาให้ได้
ใครจะกล้านอนหลับใครจะหลับลง

คือถ้าหลับจริงก็คือต้องเพลียมากอะนะคะ
แล้วเนี่ยไม่รู้ว่าวันดีคืนร้ายมันจะกลับมาก่อเหตุอีกเมื่อไหร่
แล้วมากกว่านั้นคือยังไม่รู้เลยว่า สาเหตุที่เข้ามาเนี่ย
ต้องการอะไรประสงค์ต่อทรัพย์หรือประสงค์ต่ออะไร
ไม่รู้ถ้าเกิดน้องไม่ร้องไห้ตื่นขึ้นมา
เขาจะทำอะไรน้องหรือเปล่า นี่ไง